ยังตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะฮะ
มีเด็กสาววัยสิบหกปีคนหนึ่งพ่อพาไปแจ้งความกับตำรวจสพปลายพระยา
ว่าถูกนักการพานโรงของโรงเรียนแห่งหนึ่งข่มขืน
ที่บริเวณห้องน้ำของโรงเรียนตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว
จนตั้งท้องแล้วก็สอบเค้นความจริงจนรู้ว่าท้องกับใคร
แล้วก็คลอดลูกออกมา แล้วก็พามาแจ้งความ ใช่ค่ะ
พ่อบอกว่าพามาแจ้งความช้าเพราะว่าก็เพิ่งรู้แหละว่าลูกสาวท้อง
ใช่ค่ะลูกก็ไม่กล้าบอกทางครอบครัวคุณแม่ก็บอกว่า
จะมาสังเกตว่าลูกเริ่มอยากจะกินอะไรเปรี้ยว
ผลไม้เปรี้ยวเพราะว่าเด็กอายุแค่สิบหกไง
เวลาท้องแม่บอกมองไม่เห็นเลยนะไม่รู้
อ่าก็เดือนที่เจ็ดแปดแล้วอะนะ
จนรู้ว่าใครก็คลอดพอดีแล้วก็พามาแจ้งความ
คือน้องอายุสิบหกปีคนนี้เนี่ยเคยเรียนปหกที่โรงเรียนแห่งนี้
เขาจบไปแล้วนะวันเกิดเหตุบอกว่าก็มีนัดไปซ้อมวอเล็กบอลกับคนในหมู่บ้าน
ไปถึงไม่เจอใครก็มีนักการพันโรงคนเดียวนี่แหละ
ใช้มีดจี้บังคับเข้าไปข่มขืนในห้องน้ำนะครับ
ข่มขืนไปสี่ครั้งด้วยกันนะครับ
หลังจากนั้นก็ไม่กล้าบอกใครแล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือก็ทองแหละนะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ผู้ต้องสงสัยนะครับที่เป็นนักการพานโรง
ไปสอบถามเด็กสาวผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเข้ามาพูดคุยไปแล้ว
ซึ่งเธอก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรามากขึ้นกว่าเมื่อวาน ยอมพูดยอมคุยยอมเปิดเผยมากขึ้น
ยอมรับว่าหลังถูกกระทำไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใครนะครับวันนั้น วันเกิดเหตุน้องซึ่งเรียนจบป หก ของโรงเรียนไปแล้ว
ไปซ้อมวอลเล็บอลที่โรงเรียนช่วงเย็นซึ่งเป็นทีมกีฬาของหมู่บ้าน นะแล้วก็ถูกนักการพานโรงเอามีดมาจี้บังคับข่มขืน
เพราะว่าปกติแล้วก็มักจะกลับมาเล่นกีฬาที่โรงเรียนเป็นประจำแต่หลังก็เห็นผิดสังเกตอะไรไป
เด็กบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเธอขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถของชาวบ้าน
ก็เลยมีอาการบาดเจ็บไปหาหมอ
แต่หมอกลับบอกว่าเธอตั้งท้องท้องประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะ
บอกว่าตอนนั้นรู้เลยว่าใครเป็นคนทำเพราะมีอยู่คนเดียว
ซึ่งก็เครียดมากถึงขั้นเคยคิดว่าอยากจะเอาเด็กออกด้วยซ้ำ
นอกจากนี้นะคะเด็กสาวก็เล่าต่อว่าที่มีการลือ

คนในครอบครัวเธอบอกว่าเป็นไปไม่ได้
คนในครอบครัวไม่เคยทำแบบนี้กับเธอ
พี่สาวคนโตก็เปิดเผยข้อมูลกับนักข่าวของเรา
ในมุมที่พี่สาวเคยเลี้ยงดูน้องอะนะคะ

น้องเป็นน้องคนเล็กตอนแรกก็ไม่เชื่อ
พอเค้นถามน้องก็พูดชื่อ
น้องก็ยืนยันว่าคนที่ทำน้องเนี่ยก็คือพันโรง
ยืนยันคนเดิมถามกี่ครั้งก็ยืนยันคนนี้
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าคนในครอบครัวก่อเหตุ
พี่สาวก็ยืนยันอีกเสียงนึงว่าเป็นไปไม่ได้
แล้วพ่อก็บอกไปแล้วเมื่อวานว่า
ยินดีให้ตรวจดีเอ็นเอคนในบ้านทุกคน
ถึงน้องเขาว่าคนนี้คนเดียวไม่มีใครมาเกี่ยวข้อง ถามกี่สิบคนกับน้องเขายังยืนยันคนนี้คนเดียว แล้วแล้วกระแสข่าวลือที่บอกว่าหรืออาจจะเป็นคนในบ้าน

เพราะว่าในฐานะเราก็เคยอยู่ในบ้านหลังนี้
มันเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นคนในบ้านเนี่ย

เพราะว่ามะน้องมันคนชุดทองด้วยและเขารักมันมา
มันตามใจคือมันที่ได้ได้มันยากได้ได้คือมันได้

อยากจะขอความเป็นธรรมแทนน้องสาวและครอบครัวยังไงบ้าง
อันนี้ค่ะก็อยากตรวจผลดีเอ็นเอไหม

ขอให้เนี่ยขอช่วยเร่งคดีนี้ให้ให้เร็วขึ้นนะคะ
เพราะว่านี่ก็

ยาย
ล่าสุดวันนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
มอบหมายให้พันธุ์ตำรวจเอกตานิดรามดิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวน
ลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดี
เพราะคดีนี้เกี่ยวกับเด็กแล้วก็สังคมให้ความสนใจนะคะ
วันนี้ประชุมหารือร่วมกับผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
และผู้กำกับการสพปลายพระยา
ก็คุยกันหารือกันเกี่ยวกับแนวทางในการสืบสวน
ได้มีการแบ่งตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน
ไปทำการสอบสวนในส่วนของพ่อแม่พี่สาวพี่เขย
และพยานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอย่างละเอียด เจ็ดถึงแปด ปาก
แล้วก็ให้ตำรวจชุดสืบสวนอีกชุดหนึ่ง
ลงไปที่บ้านของเด็กสาวเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียด
นอกจากนี้ได้ให้พนักงานสอบสวนที่เป็นผู้หญิงนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็ก
พูดคุยกับน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ก็ใช้เวลาคุยอยู่สักประมาณสามชั่วโมงกว่า
เพราะเด็กยังกลัวกับสิ่งรอบข้างอยู่
จำเป็นต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจของน้องก่อนนะคะในระยะนี้
แล้วก็ให้เวลาของน้องในการให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ครับคือคดีนี้เนี่ยน้องกับครอบครัวยืนยันว่าคือนักการพันโรง

นักการพันโรงบอกว่าไม่ได้ทำ ไม่เกี่ยวข้องเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตรวจสอบจะบ่งบอกได้ไม่ยากฮะ
แล้วข้อคอรหาหรือว่าความสงสัยเกี่ยวกับบุคคลใกล้ชิด
คนในครอบครัวจะไปทำเด็กหรือเปล่า
จนเด็กอายุสิบหกคนนี้ท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาเนี่ย
คุณระวีการแก้ววิจิตรบอกว่าภูมิกับการสพปลายพระยาบอกว่า
วันนี้ที่ไปสอบปากคำพ่อแม่พี่สาวพี่เขย
บุคคลที่เกี่ยวข้องในครอบครัวของเด็กสาววัยสิบหก เจ็ดแปดปากเนี่ย

ซึ่งทางตำรวจบอกว่าคดีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนักนะฮะ